ที่ทำให้ชาวบ้านแถวสุขสวัสดิ์ยี่สิบหกเขาหลอน

ลุกคือมันมีกลิ่นเหม็นเน่าออกมาจากบ้านหลังนึง
คือเป็นทาวน์ฮาวส์ที่เขาปลูกติดกันเนอะนะฮะ

ซึ่งมันมีกลิ่นเหม็นเน่าออกมาจากบ้านหลังนี้

เดินผ่านอะไรลมโชยมากลิ่นเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะ

เพื่อที่จะเข้าไปดูซิว่าเขามีคนเป็นอะไรไหม

ในซอยสุขสวรรค์ยี่สิบหกแยกย่อยซอยที่เจ็ดขีดหนึ่งเนี่ยนะพอกู้ภัยไปตำรวจก็มา
ตำรวจก็เข้าไปพร้อมกู้ภัยนะฮะทีนี้เนี่ยพอไปถึงประตูหน้าบ้านได้กลิ่นเลย
ทุกคนได้กลิ่นแบบแรงมากคลุ้งออกมาเลย
คือทุกคนเชื่อเหมือนกันว่าข้างในมันต้องมีอะไรบางอย่าง
มีผู้เสียชีวิตแน่นะฮะเพราะทุกคนที่ไปมุงดูชาวบ้านมุงดูได้กลิ่นเหมือนกัน
ก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปนะฮะทีนี้เนี่ยนะฮะทุกคนต้องการจะเข้าไปข้างใน
ตำรวจกับกู้ภัยก็เข้าไปตรวจสอบด้านในว่ามันต้องมีศพผู้เสียชีวิต
เพราะกลิ่นแรงขนาดนี้เข้าไป
คุณผู้ชมตอนจะเข้าไปกิ่งไม้มันปกคลุมคือเหมือนไม่มีการดูแลไม่มีการตัดอะไรเป็นแรมปีอะ
ที่เป็นผู้สูงอายุหลังจากนั้นเพื่อนบ้านไม่เห็นพ่อออกมาอีกเลย
มีแต่กลิ่น มีแต่กลิ่นแต่ไม่เห็นพ่อไม่เห็นผู้สูงอายุออกมาอีกเลย
ทีนี้พอเปิดประตูเข้าไปพังงะเพราะอะไรรู้ไหม
เปิดปุ๊บไอ้กลิ่นเหม็นเน่าที่มันโชยมาแรงแรงตอนแรกอะมันหายไปเลย ฮะ
มันหายไปเป็นว่าไม่มีกลิ่นอะไรเลย ทุกคนก็งงกู้ภัยก็งงตำรวจก็งงชาวบ้านก็งง ค่ะ
ในบ้านก็จะมีข้าวของทุกอย่างเหมือนปกติไม่ได้มีร่องรอยการบรื้อค้นการถูกทำร้าย
แต่จะมีข้าวของวางเต็มไปหมดแต่สิ่งที่มันแปลกคือกลิ่นมันหายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยก่อนหน้านี้
ทุกคนก็ตกใจว่าเฮ้ยเฮ้ยมันคืออะไรนะฮะทีนี้เนี่ยเพื่อความสบายใจชาวบ้านให้กู้ภัยเดินหาทุกซอกทุกมุมสิว่า
มีคนอยู่หรือเปล่าเจ้าของบ้านไปไหนนะฮะ สุดท้ายไม่มีใครอยู่ในบ้านแม้แต่คนเดียวครับ
ไม่มีศพไม่มีใครชาวบ้านก็สงสัยว่าอ้าวแล้วกลิ่นที่พวกเราได้ยินได้กลิ่นมาก่อนอันนี้มันมันมาจากไหน
นี่จริงนะเพื่อนบ้านเองเจ้าหน้าที่เองเขาพยายามจะติดต่อลูกสาวลูกสาวของบ้านหลังนี้ด้วยนะ
แต่ว่าไม่มีเบอร์ติดต่อไงคะคือพอไม่มีเบอร์ติดต่อก็เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะแล้วคุณพ่อที่เป็นวัยสูงอายุแล้วเนี่ย
คุณพ่ออยู่ที่ไหน เออหายไปที่ไหน หายไปไหน หายไปไหนตั้งแต่วันเสาร์ไม่เจอเลย
ก็เห็นวันเสาร์นั่นแหละลูกสาวมารับไปแล้วก็มาส่ง
แกเข้าบ้านไปแกไม่ออกมาอีกเลยหลังจากนั้นก็เป็นกลิ่นเหม็นเน่าออกมานี่แหละ

คนเดินผ่านไปผ่านมาตะโกนเรียกแกก็ไม่ตอบ ใช่
คือพอไม่มีเสียงตอบเนี่ยเพื่อนบ้านก็ไม่สบายใจแล้วเพราะเพื่อนบ้านก็ให้ข้อมูล
ก่อนหน้านี้นะจะเห็นแกออกมาทิ้งขยะบ้างมารดน้ำต้นไม้บ้าง
แต่คือเพื่อนบ้านเขาก็บอกนะแกป่วยแกป่วยแกมีแผล
แผลเนี่ยมันบวมมากบวมเหมือนจะแตกเลยแล้วแกอยู่คนเดียวนะ
มีลูกสาวหรือมีเมียด้วยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไร
ส่งอาหารเวลาที่ ผู้ชายผู้สูงอายุคนนี้จะออกไปหาหมอก็จะมีรถพยาบาลมารับถึงหน้าบ้าน
แต่นี่ค่ะยังแปลกใจอยู่เลยว่า
กลิ่นนั้นกลิ่นเหม็นนั้นมาจากไหน

แต่วันเสาร์ไม่เห็นแต่มีแกรปมาส่งอาหาร
กลิ่นก็มีแต่พอเข้ามาในบ้านกลิ่นก็หาย
ยังเป็นเรื่องราวพิษวงศ์ที่ทั้งตำรวจสนราชบุรณะชาวบ้านเอง
ยังต้องหาคำตอบให้ได้ว่าที่มาของกลิ่นนั้นมันคืออะไร
แล้วผู้สูงอายุเจ้าของบ้านเขาหายไปไหน
ทางเจ้าหน้าที่เขายังบอกกับเพื่อนบ้านเลยนะ
ว่านี่ถ้าเกิดว่าเห็นเจ้าของบ้านเขากลับมาเมื่อไหร่
ฝากบอกเขาด้วยติดต่อมาที่สนราชบุรณะหน่อย
อย่างน้อยจะได้ชี้แจงว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
หรือเป็นลูกสาวเป็นใครก็ตามที่ติดต่อมา
เพราะตอนนี้คนวิพากษ์วิจารณ์ว่า

พอคนเข้าไปมีอะไรบังตาทำให้ไม่ได้เห็นไม่ได้กลิ่นหรือเปล่า
ก็คิดไปต่างนานาแต่ว่าตอนนี้ยังสรุปไม่ได้ว่า

ใช่ค่ะเนี่ยเพื่อนบ้านเขาก็เป็นห่วงแหละนะ
เดี๋ยวรอตามข่าวนี้อีกด้วยนะคะ